เอาคุณผู้ชมคะมาอีกแล้วนะคะปล้นร้านทองค่ะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวมาเลยนะคะ
ควงปืนมาแล้วก็ใช้ปืนจี้พนักงานแล้วก็ปีนข้ามไปกวาดทองมาเลย
ได้เงินไปเนี่ยโอ้โหรวมแล้วนะคะหนึ่งล้านบาทกว่า

เขาได้รับแจ้งเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทรัพย์

มีมุมจากด้านนอกร้านเข้าไปเนี่ยจะเห็นชัด
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้ววิ่งตรงเข้ามาที่หน้าร้านทองแบบนี้ค่ะ
ก็มีพนักงานอยู่คนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เราเห็นอยู่เนาะพนักงานก็รีบก้มหมอบ
เนี่ยคนร้ายก่อเหตุแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งตรงหน้าร้านเนี่ย

นี้เนี่ยพนักงานเขากำลังจัดเรียงทองอะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเดี๋ยวมาทางซ้าย

แล้วเนี่ยค่ะจ่ออย่างนี้เลยพนักงานก็ก้มหลบ

ไม่รู้เท่านับเท่าไหร่แหละแต่กวาดไปเลยทั้งแผงนั่นน่ะ วันนี้จับเวลาดูเนี่ยใช้เวลาไม่กี่วินาทีเองนะฮะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำใช่ค่ะเขาได้ทองรูปพรรณน้ำหนักห้าบาทไปเจ็ดเส้นทองรูปพรรณน้ำหนักสี่บาทอีกสามเส้นนะรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งล้าน
บาทค่ะ ร้านนี้เป็นร้านทองเยาวราชเอเชียอยู่หน้าโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่
เทสโกโลตัสบ้านโป่ง พนักงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่โดนเอาปืนจี้ขู่บอกให้หมอบลงไปนั่น
ครับ ชื่อนางสาวชายาภาคำลาอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเธอยังตกใจอยู่เลยนะ
แต่ยังให้การได้บอกว่า ตอนนั้นมีเธอกับเพื่อนอีกสองคนจัดทองอยู่หน้าเคาน์เตอร์
คนร้ายเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็ถืออาวุธปืนจ่อไปที่เธอเลยเธอเลยรีบก้มหมอบลง
แล้วคนร้ายก็พฤติการอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปกวาดทองบนตู้
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถาม
ผู้หญิงสาวที่ขายโทรศัพท์อยู่เธอเป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
บอกว่าเห็นคนร้ายถืออาวุธปืนมาก่อเหตุคนเดียว
วาดทองเสร็จก็หนีออกไปเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว
เห็นกำลังขึ้นขึ้นโต๊ะไปแล้วอะ
แล้วก็ฟาดทองไปแค่นั้น มากัน คนเดียวพี่ รูปร่างเป็นยังไง ท้วมๆหน่อยอะ
จะใส่หมวกแก๊ป แล้วก็ใส่แว่นกันแดดแค่นี้เอง แล้วก็แมส
มีมีพี่ โชว์โชว์แบบเนี้ย อ่าแล้วก็ฟาดทองไปแล้วก็วิ่งออกไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะก็ไปเห็นสภาพนี่ค่ะ
คนร้ายนี่นี่นี่จังหวะนี้เลยนะคะรูปร่างเนี่ยก็คือไม่ได้สูงมากนะ
เสื้อแขนยาวสีเทากางเกงวอร์มสีน้ำเงินสวมหมวกแก๊ป
แว่นดำปิดบังใบหน้าอันนี้คือจังหวะที่เขาเดินออกมาจากห้องน้ำ
จังหวะออกจากห้องน้ำก็ดูเดินปกติแต่พ้นห้องน้ำออกมาปุ๊บเนี่ย
วิ่งเลยค่ะวิ่งไปในร้านแล้วก็อย่างที่พฤติการที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็คือเอาปืนเนี่ย
สายไปสายมาเพื่อกระโดดข้ามเคาน์เตอร์กวาดทองรูปภัณฑ์ไป
แล้วก็วิ่งหลบหนีออกไปทางฝั่งประตูโรงหนังเมเจอร์
คือถ้าดูภาพตอนที่เขาเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยค่ะนะฮะอ่า
เดี๋ยวมีภาพที่เมื่อสักครู่นี้ฮะที่เป็นภาพที่เขาอยู่ในห้างแล้วก็
กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำอะครับ ตรงนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าเนี่ย
ตอนที่มาเขาคงไม่ได้เป็นชุดนี้หรอก เข้าไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะ
ไปถึงเข้าห้องน้ำในห้างก่อนอ่าแล้วเดินออกมาจากห้างเนี่ย

แว่นตาใส่หมวกใส่แมสแล้วก็นู่นเลย
ใช่เพราะว่าตอนหนีออกไปเนี่ยน่าจะเตรียมการมา

ตำรวจเขาก็บอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินการสืบสวนตามหาผู้กระทำผิดมาลงโทษอยู่นะคะ ครับ
ความเสียหายก็ถือว่าเยอะนะฮะล้านกว่าบาทนะครับ ใช่ค่ะ